เธอไปทำอะไรสัมภาษณ์เขา

ไม่ใช่เมื่อวานนี้พอดีได้มีการสัมภาษณ์น้องมะนาว

ฉันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยสิบเอ็ดโมงยี่สิบฉันนั่งดูเธออยู่หน้าจอเลย
นี่นะฮะเป็นข่าวของน้องมะนาวนะครับ
ก็คือจริงแล้วน้องมะนาวเนี่ยนะฮะก็เป็นน้องคนหนึ่งนะ
ซึ่งถูกตอนนี้ได้ตั้งฉายาว่าเป็นเมียหลวงนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่ปล่อยคลิปไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่ปล่อยคลิปสิ
เป็นคนที่ถ่ายเป็นคนที่ถ่ายคลิปนะฮะ
ที่มีน้องคนหนึ่งที่สื่อบอกว่าเป็นน้องไซไลน์นะครับ

ถอดเสื้อผ้า แล้วทำไมเธอถามอย่างนี้ว่าไซไลน์คืออะไร
หมายความว่าไง ก็คือโอเคแหละเขา
ไซไลน์ก็คือเหมือนกับขอโทษนะฮะ

ก็เหมือนกับผู้หญิงที่ไม่ได้นั่ง

ไม่ได้นั่งอยู่นี่แต่ว่าแบบเหมือนโทรไปตามมา
โทรไปตามแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันเหรอ อ่า

เอาไม่ได้อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ

เอ้าแล้วไงล่ะ โสเพณี ก็คืออย่างนี้

บางคนเขาก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้เอาง่าย

เนื่องจากที่เมื่อวานได้มีการสัมภาษณ์ไปนะครับ
เอาฝ่าย เดี๋ยวนะเอาฝ่ายน้อง sideline ก่อนฝ่ายน้อง sideline ผมเห็นใจตรงที่ว่าโอ้โหน้อง เขาไม่ใช่ผัวเมีย

ออกมา ถูกไหมฮะ อ่า อ่ามันรุนแรงไปไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือน้องเองก็แบบคือเขา มันรุนแรงไป หรือเปล่า

ผู้ชายคนนี้มีแฟนมีอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
เพราะผู้ชายโทรไปตามน้องเข้ามาเอง

คือเขาก็เหมือนเด็กคอนโดที่เกิดขึ้นก็เป็นคอนโดของผู้ชาย

ที่เขาเรียกว่าสาวไซไลน์เนี่ย

อันนี้ถูกต้องป่ะ จนวันเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ตกอกตกใจก็วิ่งเข้าไป ถูกอ่าถูก
อยู่ในห้อง แล้วก็
ถามอยากจะรู้ว่าในมือเขาถือปืนขู่หรือ เปล่า ทำไมเขาถึงกลัวขนาดนั้น ไม่ ได้ถือ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเห็นคลิปเนี่ยนะฮะ

เขาก็เลยกลัวเขาจะโดนตบหรือเปล่า

ก็ใช่ไง ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวน้องมะนาวเนี่ยณวันนี้ก็คือคลิปมันหลุดออกไป
ซึ่งตัวน้องเขาเองบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยแต่แน่นอนวันนี้นี่เลยนะครับวันนี้เลยเนี่ย
เขาก็ได้มีการไปให้ปากคำกับทางที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนสองข้อหานะครับ
เขาบอกมาตราสามศูนย์เก้านะฮะบังคับขืนใจนะครับให้บุคคลเนี่ยได้กระทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เต็มใจ
นะฮะกับอีกอันหนึ่งมาตราสามสองหกนะคือหมิ่นประมาท
นะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยมีมีคำพูดของน้องมะนาวว่า

ส่วนเรื่องราวของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องรอทางปอทเป็นฝ่ายเรียกไปอีกทีหนึ่งว่า

ใครเป็นคนเผยแพร่ถ้ามะนาวเผยแพร่ก็

แต่นางแต่นางบอกนางไม่ได้เผยแพร่นี่

คืออย่างนี้ผมก็ถามแกอย่างนี้เหมือนกันว่า
คุณมันแรงไปไหมที่ทำแบบนี้
มันสมควรเหรอเขาย้อนกลับถามผมคำเดียว

พี่ถ้าเกิดพี่เปิดประตูไปแล้วเจอเมียพี่นอนอยู่กับผู้ชายเนี่ย

ไม่ใช่แต่เขายังไม่ได้เป็นผัวเมียกันนี่

ผู้ชายเนี่ยซื้อคอนโดนี้ให้ผู้หญิงคน

ไม่มดดำผู้ชายเนี่ยซื้อให้คอนโด

เขาบอกน้องตอนนี้มะนาวต้องออกจากคอนโดนั้นแล้วนะ

เพราะว่าเพราะว่าแม่เขาเนี่ยคือแม่ฝ่ายชายก็อาจจะ

แบบคือมะนาวเขาอยากจะเลิกแล้ว

เพราะวันนี้ไปรับทราบข้อเก่าหาเรียบร้อยแล้วไง

การไปนอนกับสามีคนอื่นไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
คุณรู้เปล่าว่าสิ่งผมถามเขาเมื่อวานผมถามเขาว่ายังไง
คุณแต่งงานกันหรือยังที่คุณบอกว่าเป็นเมียหลวงเขาเนี่ย

ยังไม่ได้จดทะเบียนค่ะแต่ดิฉันอยู่กินกันอย่างสามีภรรยา
อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องแบบนี้ฉันขอสรุปเลยนะ
ไม่เจอกับใครนะไม่รู้ เออเอางี้ดีกว่าพอเราไม่เจอ ไม่รู้หรอก

ลองเจอด้วยตัวของคุณเองสิมันสั่นไปหมดแล้วแหละ